เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของลูกฆ่าแม่
ตกใจตลอดข่าวมาเล่าอะไรข่าวอาชญากรรมแบบนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่พูดถึงลูกฆ่าแม่
เขาบอกว่ามันคือผลไม้หาทานได้ยากครับ
ไว้ลูกฆ่าแม่ แล้วที่สำคัญก่อน เดี๋ยวก่อนอธิบายนิดนึง
บอกชื่อมัน บอกว่าหาทานได้ยาก ยี่สิบห้า ปีถึงจะทานได้นะถึงจะเก็บมาทานได้นะ แล้วคือถ้ามันมีลูกแล้วต้นแม่มัน
ตายเลยเหรอ ประมาณนั้นเลยน้องใบตองคุณเข้าใจถูกแล้ว โอ้คุณเก่งคุณกินหมูกระทะ กินหมูกระทะเป็นรางวัลคุณเก่งคุณเก่งคุณเก่งปะโถเอ้ยน้องใบตองนี่ ฉันฉลาดจังเลยอะคุณ
ลูกฆ่าแม่หรือที่เรียกกันว่าลูกชก
อาจจะยังไม่คุ้นนะบางคนคุ้นก็ว่ากันไป
แต่ถ้าพูดว่านี่คือลูกลานล่ะ

กว่าจะได้กินน่ะสามสิบปีลูกประมาณนั้น

เขาว่ากันว่ากว่าต้นมันจะแบบให้ลูกออกมาได้รับประทานกัน
แล้วเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเก็บลูกมาแล้ว
ตัวต้นมันก็คือเปรียบเสมือนแม่ ตายทันที

ส่วนบรรยากาศที่นี่ที่เราเห็นกันเนี่ยอยู่ที่พังงานะ

แม่ค้าเขาเขียนติดป้ายเอาไว้อย่างนี้เป็นการอธิบายความให้เรียบร้อยว่า
ลูกฆ่าแม่มันคืออะไรก็อย่างที่ผมบอกคือลูกลานนั่นเอง
เอาไปทำได้มากมายหลายเมนูคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยแล้วที่สำคัญลักษณะของมันเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะลำต้นของมันนะ
ตั้งตรง แข็ง โต ใหญ่ต้นเดียวไม่มีการแตกกอเพิ่ม เออ
และมีผิวไม้สีน้ำตาลเข้มปนเทา มีใบรูปทรงใบเนี่ย อืม
มันคล้ายกับฝ่ามือขนาดใหญ่นะนี่ที่เขาพูดกันไง
ถ้าหากว่าลูกตีแม่เดี๋ยวมือใหญ่กลายเป็นเปรตมือเท่าใบลาน
ก็ไอ้ใบมันนี่แหละใบใหญ่ เออส่วนดอกของมันฮะเป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีขาวครีม
แล้วมีกลิ่นหอมค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อันนี้ดี
กลิ่นหอมเนี่ยมันดีก็เลยเหมาะที่จะเอามาทำอาหารนั่นเอง
ผลของมันนะฮะลักษณะลูกกลมสีเขียวสดอันนี้ตัวผลด้านนอกนะ
มันจะเป็นสีเขียวสดก่อนนะแต่ว่าด้านในขาวใสใสจวบใส
นี่คือเปรียบเทียบลูกจากลูกตาลลูกลาน
เพราะหลายคนยังเข้าใจผิด ว่าไอ้ลูกลานมันก็คงเหมือนลูกจาก ลูกตาลหรือเปล่า ค่ะ เหมือนลูกจาก เหมือนลูก
มันคล้ายกัน ลักษณะก็มีความไม่เท่ากัน แต่
คือเจ้าลูกลานมันจะเล็กหน่อยส่วนลูกจากก็ประมาณนี้
ลูกตาลก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยใสแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ

หลายคนเคยเห็นอย่างร้านนี้ที่วางเอาไว้ใส่ถ้วย
นั่นก็ลูกลานลอยแก้ว

หรือไปทำเป็นขนมแกงบวชลูกลานก็ได้
แล้วถามหน่อยเอาไปทำเป็นพวกแบบอาหารคาวได้ไหม ได้ไหม
เขาบอกว่าทำได้นะอย่างเช่นแกงส้มปลาลูกชก
เขาจะเรียกเป็นลูกชก ถ้าเกิดเราทำเป็นแบบ ว่าพวกของคาว อ๋ อ

ประมาณนั้นอารมณ์ใส่ไปถ้าพูดถึงนะ
ใส่ลงไปในแกงส้มนะแล้วลูกมันกลมประมาณนั้นใช่ไหม
เหมือนปลาริวกิวไหม เออใช่

แต่รสสัมผัสความหวานอะไรมันก็จะไม่เหมือนกันแหละคุณผู้ชม

มาให้ดูกันเผื่อใครไม่เคยทาน
ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีแม่ค้ามาขายผมบอกเลยรีบซื้อซะ
ใช่ไม่ได้หาทานง่ายนะคุณ

แล้วกระบวนการกว่าจะได้มานะมานั่งแงะกันไหม